ไปต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณลุงท่านหนึ่งดีใจครับ
เดี๋ยวจะมีหลานมาเยี่ยมก็เอาเรือออกไปหาปลา
ในแก่งตนะที่โขงเจียมสุดท้ายถูกกระแสน้ำและลมพัดแรง
พัดเรือล่มจมหายไปตรงนี้ยังหาร่างไม่พบเลยนะครับ
อุบัติเหตุเรือล่มนะฮะเกิดขึ้นที่บริเวณบ้านด่านเก่า
ตรงข้ามกับจุดชมวิวแก่งตะนะของตำบลโขงเจียม
ดูน้ำสิคุณอยู่ที่โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้สูญหายคือนายศรีสุวรรณสุตันตั้งใจอายุห้าสิบแปดปีครับ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณพนมวัน
เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังเดินเล่นอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวตรงนี้
เห็นแล้วมีเรือหางยาวหาปลานะมีนายศรีสุวรรณเนี่ยเป็นคนขับ
แล่นมานะฮะจากทางด้านของบ้านหัวเหวพัฒนา
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเรือของนายศรีสุพรรณเนี่ย
ถูกกระแสน้ำที่แก่งตนะมันเชี่ยวกรากมาก
มันก็เป็นน้ำแบบลักษณะน้ำวนร่องน้ำลึกน้ำก็ไหลแรงพัดแรง
พลิกคว่ำจมหายไปในเขตวังน้ำวนพอดีครับ

ชาวบ้านก็เห็นเหตุการณ์และพยายามไปช่วย

ก็ต้องโทรรีบแจ้งกู้ภัยกับตำรวจมาตรวจสอบ
ด้านนางคำผ่องอายุหกสิบแปดปีเป็นภรรยาของผู้สูญหาย

นำเรือหางยาวออกไปหาปลาตั้งแต่เช้าครับ

จากที่บ้านเดิมที่อำเภอวาดินชำราบ
หลานจะมาหาดีใจครับไปหาปลาฝากหลานนะ

นี่สามีเนี่ยเรือคว่ำเนี่ยยังหาตัวไม่เจอเลย
รีบไปดูหน่อยเธอก็รีบไปดูครับ
เมื่อวานยังหาไม่เจอนะฮะ
นางคำผ่องก็ต้องจุดทูบจุดเทียน

บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา
ให้ช่วยเหลือเปิดทางให้ค้นหาเจอ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติและชาวบ้าน
ก็กระจายกำลังการค้นหาตามแนวตลิ่ง
แล้วก็อาจจะไปติดตามโขดหินหรือเปล่า
ส่วนเรือที่ร่มคาดว่านายศรีสุวรรณ
ไม่ชำนาญเส้นทางเนื่องจากว่าเพิ่งย้ายมาจาก
อำเภอวารินชำราบได้เพียงแปดเดือน
แล้วก็ออกหาปลาไม่กี่ครั้งเท่านั้น